ท่านเคย ได้ยินชื่อ

ที่เป็นสิ่งที่ทางดาราสาวคนหนึ่งเขาก็บูชาอยู่นาคบ่วงบาท
คุณอิมอาชิตะหรือว่าเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
เนี่ยเขาเรียกนาคบ่วงบาท นะฮะ ค่ะ
มีเจ้าของร้านขายลงศพในเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขันคนหนึ่งนะฮะ
ชื่อว่าคุณพี่หนูเพียรภูลสวัสดิ์อายุห้าสิบสี่ปีคนนี้ครับ

ก็บอกว่าเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยตอนนั้นนอนหลับอยู่ที่มานั่งในร้านนะครับ
มีคนร้ายย่องเงียบเข้ามาในร้านแล้วก็มาหยิบกระเป๋าที่ร้านไป
กระเป๋าที่หยิบไปเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ใส่เงินสดใส่เงินสดไว้สี่หมื่นบาท
สร้อยคอทองคำอีก เป็นน้ำหนักหนึ่งบาทนะสร้อยคอทองคำมีพระเลี่ยมทองอีกสี่องค์
รวมแล้วมูลค่าหนึ่งแสนบาท ไม่รวมสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่เป็นเลขท้ายเลขหนึ่งห้ากับห้าห้าอีกสามสิบใบ
ห้าเนี่ยถูกสิบสามใบแต่คนร้าย
มันเอาไปแล้วค่ะทั้งทรัพย์สินแล้วก็เลขท้ายหนึ่งห้า
ใบ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเสียใจหรือจะร้อง
หนึ่งห้า คนร้ายมันขโมยกระเป๋า แต่โดนขโมยไปแล้ว
ไปแล้วก็ไปแจ้งความตำรวจฮะตำรวจเขาก็ทำงานเร็วนะครับ
วันติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แต่เชื่อ
ไหมท่านผู้ชมคุณเขมสอน ทั้งหมดทรัพย์สินเนี่ยจะเงินสด
รวมแล้วเป็นแสนอะ คนร้ายมาเหลือเงินสดแปดพัน
แล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลก็หายไป
คนร้ายอ้างว่าทิ้งไปแล้ว เออก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
คุณหนูเพียรกับสามีก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมคนร้าย
เอาลอตเตอรี่มาคืนนะก็ไม่คิดว่าจะได้คืนนะ
สุดท้ายได้คืนจริงนะฮะคนร้ายไม่รู้ยังไง
เอาลอตเตอรี่มาคืนฮะ เธอบอกว่าความโชคดีนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าเธอบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่าง
โดยเฉพาะพญานาคเทพทันใจ กุมารไข่เจดีเสด็จพ่อรอห้านะครับ
ลูกแก้วพญานาควัดคำชโนธด้วย
รวมถึงนี่ครับที่เธอเชื่อมากก็คือนาคบ่วงบาท
ซึ่งบูชามาจากนักแสดงชื่อดังเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้

ใช่ค่ะแล้วคุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยถูกลอตเตอรี่บ่อยมากเลยนะ

คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าเขาเรียกว่านาคบาท

ขอบพระคุณมากครับท่านผู้ชมครับขอบพระคุณมากนะฮะ
ซึ่งคุณหนูเพียรเชื่อว่า คนที่บูชาพญานาค
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาขุมทรัพย์เปิด
เพราะพญานาคออกจำศิลป์จากฤดูเข้าพรรษา
อาจจะทำให้เธอเนี่ยถูกรางวัล
แต่คนร้ายมันขโมยรางวัลไป
ก็เลยทำให้โชคดีที่ได้รางวัลคืน
อยู่ดีคนร้ายมันก็กลับใจไปเอารางวัลมาคืนให้
ดีนะคะไม่ได้ขู่ไม่ได้อะไรก็พูดกับเขาแล้วก็อบรมเขาเหมือน พูดแบบเอาธรรมะเข้าหาเขาอะพูดดีๆพูดกับน้องเขาอะ
ไม่ได้ดุได้อะไรเลยนะไม่ได้ด่าเขาเลย ได้ค่ะ เขาเอามาเอามาคืน ตามลอตเตอรี่ได้ ครับ ตามได้แล้วดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ แล้วก็จะได้รำถวาย พ่อปู่เลยค่ะหน้าที่หน้าหน้าร้านเนี่ยค่ะ อืมแสดงว่าคนร้ายตอนนี้ถูกจับได้ทรัพย์สินเหลือเท่านี้
ก็อาจจะได้ประกันตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ลอตเตอรี่ทิ้งไปแล้วก็เลยไปกลับไปเอามาคืน

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีก็ถามถึงเรื่องนี้

เธอพูดไว้ว่าอย่างไรบ้างไปฟังกันนะครับ
เขาเพิ่งไลน์มาบอกอีว่าเนี่ยตั้งแต่บูชานาคบ่วงบาศของเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยค่ะ

พออีกช่วงหนึ่งคุณอิมคะดิฉันโดนโดนคนร้ายกระชากกระเป๋า
ก็ใจเย็นๆใจเย็นๆขอพรขอขอ ขอ ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่า ขอพ่อปู่ ดิ อืมค่ะค่ะ
เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยค่ะก็ทางไทยรัฐทีวีไปสัมภาษณ์นะคะ
อยู่ดีเขาบอกว่าคุณอิมเขาแบบร้องไห้ปลาบปลื้ม
ได้ลอตเตอรี่คืนได้เงินคืนกระเป๋าคืนทุกอย่างและที่สำคัญ
ลอตเตอรี่ก็ลอตเตอรี่นั้นเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกด้วย

ที่ผ่านมา ใช่แล้วเขาก็ได้คืนหมดเลยเป็นเพราะว่าพ่อปู่พญานาคช่วยเหลือเขาแล้วก็นาคบงบาทเฟี้ยวฟ้า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอุ้ยดีใจมากเลยที่แบบให้คนได้ไปสวดมนต์ถึงท่าน
ใครที่แบบนับถือพญานาคหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์อยากจะสวดมนต์ปฏิบัติธรรม

ขอบคุณท่านผู้ชมที่ส่งข้อมูลมาด้วยนะจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าทาง คนที่เขาถูกลอตเตอรี่กับคุณเฟี้ยวฟ้าว
เขาก็เชื่อว่าเนี่ยเป็นศรัทธาแล้วก็บารมีที่ช่วยเหลือ ค่ะ